อีกหนึ่งเรื่องก็ยังคงเป็นความรักรักต่างวัย
แต่ว่าประเด็นนี้เป็นที่พูดถึงในโลกออนไลน์ค่อนข้างเยอะทีเดียวนะคะ
ความรักระหว่างอลองก็คือคุณฉลองพักดีวิจิตร

เพราะว่าคุณพิมตอนนั้นที่แต่งงานอายุ สามสิบแปด แต่ว่าอาหลองเนี่ยแปดสิบ กว่า
ตอนนี้มีกระแสข่าวบอกว่าอาหลองบอกว่าไม่ได้เตียงหักยังรักกันดี
แต่ถูกไล่ออกจากบ้านจริงหรือมั่วชัวร์หรือไม่

ทีมข่าวของเราก็ลงไปเลยค่ะนี่ค่ะไปเกาะติดเลยนะคะ
พี่แจ๊กกะลีนนางไปเลยนะนางเกาะเลยนางเกาะไปถามอาหลองเลยนะ
หลองเนี่ยก็คือคุณฉลองพักดีวิจิตรนะคะ
เป็นผู้กำกับอาวุโสไปถามอาหลอง
หลองบอกแบบนี้บอกว่าจริงแล้วหลังจากที่แต่งงาน
ก็คือสักประมาณปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เนี่ยหลังจากแต่งงานเสร็จปุ๊บ
ก็ไปอยู่กับครอบครัวซึ่งเป็นครอบครัวใหญ่ฝั่งคุณพิมภรรยา
ก็คือผู้หญิงที่ใส่เสื้อสีดำเนี่ยนะคะ
หลังจากนั้นก็เขาบอกว่าคับที่อยู่ได้คับใจอยู่ยาก
ก็เลยแยกออกมาแยกออกมามาอยู่ออฟฟิศตัวเอง
ซึ่งมีการเปิดออฟฟิศเล็กแห่งใหม่ย่านรัชดาสามสิบสองค่ะ
ลองเปิดใจกับคุณแจ๊กกะรีนเลยนะบอกว่า
กระแสข่าวที่เลิกกันตอนนี้เนี่ยคือยอมรับแล้วว่า
ออกมาจากบ้านหลังที่เคยอยู่กับครอบครัวของภรรยาก็คือคุณพิมพิมสุภักจริงๆเพราะว่าต้องการออกมาอยู่กันสองคนไม่อยากอยู่กันเป็นครอบครัวใหญ่
บอกเลยนะบอกว่าไม่ได้ถูกไล่ออกจากบ้านตามที่เป็นข่าว
ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมยังคลางแคลงใจอยู่นะคะ
ฟังเสียงอลองพูดถึงเรื่องนี้กันหน่อยค่ะ
อยู่อย่างมีความสุขแล้วก็เป็นตัวเราเอง ปกติแล้วอะตั้งแต่
แต่งงานแล้วล่ะข่าวก็ออกแบบนี้

ไม่ได้คิดอะไร ค่ะช่างมัน ช่างมัน

โอ้ช่างมันฉันไม่แคร์

ซึ่งเป็นภรรยาของคุณอาฉลองเนี่ย
บอกแบบนี้นะคะบอกว่าเตียงไม่ได้หัก

อยู่กันสองคนรักกันดีค่ะยืนยันเลยนะคะ
ทีนี้ผู้สื่อข่าวของเราไปถามอีกหนึ่งท่าน
ก็คือลูกชายของอาหลอง

การจัดงานบวงสวงละครเรื่องใหม่ในนามค่ายอลองนิวไลน์
เป็นของลูกสาวคนกลางก็คือคุณแก้วบุญจิราพักดีวิจิตร
คือก็มีการเปิดประเด็นถึงชีวิตรักของอาหลอง

โดยคุณกู๊ดก็คือคุณเฉิดบุญลูกชายคนเล็กของอลอง
ก็ออกมาพูดถึงเรื่องนี้ด้วยบอกว่า
คือก่อนหน้านี้มีคนถามว่ากลัวคุณพ่อว่าจะโดนหลอกหรือเปล่า
คุณกู๊ดบอกเลยนะบอกว่าไม่กลัวหรอก

แต่กลัวว่าฝั่งกระโน้นเขาเนี่ยอาจจะดูแลคุณพ่อไม่ดี
เหมือนกับที่ตัวเองแล้วก็พี่สาวเนี่ย

แสดงเรื่องความเป็นห่วงเรื่องของสุขภาพคุณพ่อ
แล้วก็มีการชี้แจงประเด็นข่าว
ว่าถูกพี่ของภรรยาใหม่ก็คือพี่ของคุณพิมเนี่ย

ฟังเสียงคุณกู๊ดพูดถึงเรื่องนี้กันหน่อยค่ะ ก็จริงๆก็เพิ่งรู้จากพี่นักข่าวเมื่อวันก่อนเหมือนกัน ซึ่งซึ่งอันเนี้ยก็บอกตรงว่าไม่ทราบ

ถ้าวันไหนพ่อจะกลับมาลูกพร้อมเสมอ เพราะว่าบ้านหลังนี้คือบ้านที่พ่อกับแม่สร้างด้วยกันมาตั้งแต่แรก เพราะฉะนั้นคนที่เข้าบ้านหลังนี้ได้
คือคุณพ่อ และลูกทำใจไม่ได้ที่จะเอาใครเข้ามา ถ้าสมมติคุณพ่อมีทายาทกับภรรยาใหม่อะไรอย่างเงี้ย ก็ไม่ไม่รู้สึกอะไรครับเพราะว่าอาจจะ
คือเป็นความสุขของคุณพ่อพ่อสำคัญมาก

ก็ต้องก็ไปหาท่านนะครับ
ใครจะไปยังไงจะอะไรก็ไม่สนใจ
พูดได้มากที่สุดคือพ่อมีปัญหาอะไร
คุยกับลูกได้เสมอนะอะไรอย่างนี้

พูดคุยกับลูกทั้งสามคนได้ตลอด

อยากกลับมาบ้านเราเมื่อไหร่ก็กลับมา

มันมีสีดำแล้วก็เล็บยาว

เมื่อก่อนเนี่ยถ้าเกิดคุณพ่ออยู่ที่บ้านเนี่ย
พี่สาวก็จะคอยตัดเล็บให้คุณพ่อ
ก็คือคุณแก้วจะเป็นคนตัดเล็บให้คุณพ่อ

ก็รู้สึกว่าไม่ค่อยสบายใจเท่าไหร่เนี่ยนะคะ
เอาล่ะคุณผู้ชมมาย้อนดูประวัติของอาหลอง
ก็คือคุณฉลองพักดีวิจิตรสักนิดหนึ่งนะคะ คุณหลอง
คุณอาฉลองเป็นผู้บุกเบิก
ละครแนวแอคชั่นของช่องเจ็ด

แน่นอนนะคะว่าฉายาของอาหลอง

โซโลแกนที่ติดหูก็คือ
ระเบิด ภูเขาเผา กระท่อมระเบิดค่ะเผากระท่อม

คุณฉลองพักดีวิจิตรก็ได้รับยกย่อง
ให้เป็นศิลปินแห่งชาติสาขาศิลปะการแสดง

ส่วนเรื่องของชีวิตครอบครัวของอาหลอง
ก็ได้สมรสกับคุณสุมนพักดีวิจิตร
เมื่อปี สองพันห้าร้อยเก้า แล้วก็มีบุตรด้วยกัน สาม คน

หลังจากนั้นภรรยาของอลอง
ก็เสียชีวิตลงด้วยโรคมะเร็งตับ

แล้วก็ในปีเดียวกันนี่แหละค่ะคุณผู้ชม
นี่แหละคุณพิมกับอลองก็คบหากันมา

หลังจากนั้นก็ตัดสินใจแต่งงาน
ใช้ชีวิตคู่ด้วยกันไปแต่งงานที่ศรีสะเกดนะคะ
แล้วก็มีการตั้งบริษัทใหม่กับคุณพิมด้วยนะ
ในขณะที่อาหลองแต่งงานใหม่แล้วก็ตั้งบริษัทใหม่เนี่ย

กรณีที่ลูกสาวแล้วก็ลูกชายของอาหลอง
มีการโพสต์ระบายความในใจผ่านอินสตราแกรมส่วนตัว
ด้วยภาพคู่ของคุณพ่อและคุณแม่

แล้วก็มีการพาดพิงถึงบุคคลที่สาม
ที่บอกว่าพยายามที่จะเข้ามามีบทบาทใหม่ของครอบครัว
ฟังเสียงเรื่องนี้กันหน่อยค่ะ เราก็อยากจะได้นะ อาก็พยายามอยู่
ก็ก็จะพยายาม ยังยังค่ะก็รอให้ปล่อยไปตามธรรมชาติแข็งแรงมากค่ะคุณอาแข็งแรงมากตื่นแต่เช้า อันนี้เป็นเสียงตอนที่แถลงข่าวตอนที่คบกันใช่ไหมเนี่ย

อันนี้เสียงล่าสุดที่นักข่าวเราไปถาม

สรุปแล้วยืนยันเตียงไม่หัก

ถ้าคุณพ่ออยากจะกลับบ้านมานะคะ